อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะคุณผู้ชมจะพาไปดูเหตุการณ์นี้เนี่ย
สาวนครพนมวัยสิบหกปีเธอโพสต์คลิปเอาไว้
เธอบอกว่าเธอถูกลุงแท้ลุงเมายาบ้า
แล้วพอมาหาถึงที่บ้านเนี่ยก็พอเธอไม่ให้เข้าบ้าน
ปรากฏว่าลุงพยายามปาก้นหินมา

ใช่เธอบอกว่าพยายามโทรแจ้งตำรวจแล้ว

แล้วพอจับตัวลุงไปเอาวันรุ่งขึ้น

สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาอธิบายชี้แจงนะคะ
คือมีญาติหนูเขาแกเมายาบ้าแล้วอารวาสเนี่ยค่ะ

โอ้เนี่ยคุณผู้ชมคือตอนคลิปตอนนี้
มันดูหดหู่เหลือเกินร้องห่มร้องไห้ด้วยความกลัวค่ะ
เธอก็ซ่อนตัวอยู่ในห้องนี้ไม่กล้าออกไป
เพราะลุงอารวาสอยู่ข้างนอกนะแล้วก็จะฆ่าพวกเธอให้หมดเนี่ยนะครับ
แล้วเธอเผชิญเหตุการณ์นี้กับแม่นะคะ
ลุงเนี่ยเมายาบ้าจะเข้ามาในบ้าน
เข้าไม่ได้ก็คว่างก้อนหินมาแล้วก็ตะโกนว่าจะขู่ฆ่าแม่

เธอบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกค่ะ
เคยเกิดแบบนี้มาหลายรอบแล้ว
ตำรวจนะพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเธอก็พยายามรีบโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็มาช้าพอมาถึงก็จับตัวลุงไป

บอกว่าตอนนี้ทั้งเธอและแม่รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเลย
จะเจอเหตุการณ์ แบบนี้ อีกกี่ ครั้งก็ไม่รู้ทรมานมากเลย ค่ะตั้งแต่ ชั่วโมงที่
เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะคะ
พอโพสต์ปั๊บเนี่ยตำรวจสพบ้านแพงที่นครพนมเนี่ย
ลงพื้นที่เลยไปพูดคุยกับแม่ของน้องคนนี้
ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาว่าบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
ตัวแม่อยู่กับลูกสาวแค่สองคนสามีไปทำงานที่ต่างจังหวัด
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพี่ชายแท้ของแม่
ก็คือลุงนั่นแหละอายุสี่สิบห้าปีอาศัยอยู่บ้านใกล้กัน
ซึ่งตัวลุงคนนี้เนี่ยนะคะชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเมาทีไรนะคุ้มคลั่งอลวาดตลอดเลยค่ะ
ดื่มเหล้าทุกวันเลย และถ้าวันไหนมียาด้วยเนี่ยใช่
โอ้โห มาพร้อมกันแบบนี้คลุ้มคลั่งหนักฮะ
คุณคิดดูผู้นำชุมชนเคยไล่ออกนอกพื้นที่ไปแล้วนะ
แต่พอสักพักหนึ่งออกไปก็จริงพอเรื่องเงียบปั๊บเนี่ยก็กลับมาอีก
แต่ว่ารอบนี้หนักขึ้นนอกจากจะเข้าบ้านเข้าไม่ได้เนี่ย
ปลาก้อนหินเข้ามาในบ้านจนบ้านเสียหายไม่พอ
ยังขู่จะฆ่าคนในครอบครัวนี่ตอนที่เราคุย
ตอนที่ตำรวจคุยกับคุณแม่นะแม่บอกว่านี่โชคดีนะที่ล็อกประตูเอาไว้อะ ครับ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ขู่แบบนี้
สักวันหนึ่งพี่ชายเธอจะมาฆ่ายกครัวจริงหรือเปล่า

ใช่ค่ะแล้วรองผู้กำกับสพบ้านแพงเนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปมันเกิดขึ้นค่ำของวันที่สองมีนาคม
พอได้รับแจ้งรีบมาระงับเหตุนะ
แล้วก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปสอบที่โรงพักปรากฏว่าเขาเมา
เมาเหล้าเอาตรวจว่ามีสารเสพติดอะไรไหมไม่เจอนะคะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราประพฤติตัววุ่นวาย
แล้วก็เปรียบเทียบปรับหลังจากนั้นก็ปล่อยตัวมา
การปล่อยตัวกลับมานี่แหละทำให้คนในครอบครัวเนี่ยโอ้โหกลัว
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยถูกไหมทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางครอบครัวนี้
เขากังวลเรื่องความปลอดภัยตำรวจว่ายังไง
ตำรวจบอกว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยวหลังจากนี้
จะจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูแลเลย
จะได้วางใจขึ้นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยดีไหม

เพราะไม่รู้ว่าตัวเขาจะคุ้มข้างอีกเมื่อไหร่นะฮะ
ใช่ค่ะคือจะก่อเหตุจะเช้าจะสายจะดึกไม่รู้เลย
แต่ทีนี้ปัญหาเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่เนี่ยตำรวจบอกนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะกวดขันจะกวาดล้างทั้งผู้ค้าผู้เสพ
ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้มีการเสพยาเนี่ย
แน่นอนว่าจะต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาด
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดค่ะ
พอมันเป็นข่าวเป็นคราวไปเนี่ยตำรวจก็ลงพื้นที่นะ
ไปควบคุมตัวคนก่อเหตุมาสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มอีกสองข้อหาค่ะ
คือข้อหาบุกรุกเคหาสถานเวลากลางคืน
เพราะว่าคลิปเราก็เห็นใช่ไหมมันตอนกลางคืนแล้วอยู่ดีจะมาเข้าบ้านเขา
รวมถึงอีกอันนึงนี่ค่ะร่องรอยความเสียหายของบ้าน
โดนปลาก้อนหินมาใส่ก็โดนแจ้งข้อหาเรื่องทำให้เสียทรัพย์ด้วย
ทีนี้พี่สาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่านายฤทธีคนนี้เขามีอาชีพทำงานก่อสร้าง
แล้วก็เคยมีครอบครัวมีลูกชายสองคน
ลูกชายก็โตแล้วนะอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้เขาหย่าร้างกับภรรยาเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าอะไรล่ะเสพทั้งยาบ้าเมาทั้งเหล้า
ทำร้ายร่างกายชาวบ้านอีกเคยก่อเหตุแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปไปสงบสติอารมณ์
ก็รับปากว่าเดี๋ยวผมจะปรับปรุงตัวครับก็มาก่อเหตุอีก
คราวนี้นะพี่สาวก็บอกว่าไม่เอาแล้วอะ
ญาติญาติเองรับพฤติกรรมไม่ไหวแล้ว
พี่สาวทั้งน้องสาวบอกว่าเอาเหอะให้ตำรวจไปดำเนินคดีเลย
รับไม่ได้แล้วพี่สาวคนนี้บอกว่าน้องฉันนะ
โอ้โหเมาทุกวันเสพยาทุกวัน
ฉันก็อยากส่งน้องไปบำบัดนะแต่ไม่มีเงิน
ครอบครัวเราก็ยากจนตำรวจช่วยหน่อย